การละเล่นหมากเก็บหอยทรายเป็นการละเล่นที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านสำหรับเด็กๆในกลุ่มคนไทยเชื้อสายมอญ
ไม่เน้นเอาแพ้หรือชนะ แต่เน้นความสนุกสนานร่วมกัน รูปแบบการเล่นของเด็ก
ก็จะจับคู่กันแข่งขันประลองฝีมือว่าใครมีความแม่นยำในการหยิบจับหอยทรายในท่าต่างๆ
รวมทั้งความสนุกสนานในการทายตำแหน่งที่ซ่อนหอยทรายในมือ เป็นการละเล่นที่ช่วยเสริมทักษะไหวพริบ
การเป็นคนช่างสังเกตความว่องวัยและเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน